ตอนนี้พักการเมืองต่างกำลังลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างเข้มข้นนะครับ
พร้อมกับเสียงเรียกร้องจากหลายภาคการเมืองให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แคนดิเดตนายรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐมาร่วมเวทีดีเบตประชันวิสัยทัศน์กับพรรคอื่นๆด้วย
ท่าทีความคิดเห็นของฝ่ายต่างๆจะเป็นอย่างไรติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ มาถึงเรื่องดีเบต
ทีนี้เมื่อกรกตเขาตอบว่าสมมุติว่าเขาตอบว่าได้ แล้วยังจะไปอยู่หรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าตัวแต่ละคนไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก
มีสามคนก็คือ หนึ่ง หัวหน้าพรรคการเมือง สอง สมาชิกพรรคการเมือง
คือเราคงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเกาะป้องกันนะครับ

กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งแล้วก็เป็นกลางนะครับ
บอกเสียงดังฟังชัดทั้งรองนายกรัฐมนตรีมือกฎหมายของรัฐบาล
และประธานกรรมการการเลือกตั้ง

กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองอื่นได้
แต่ต้องระมัดระวังในการใช้ถ้อยคำ

ไม่ใช่ทั้งผู้สมัครหรือสมาชิกพรรค

ฝ่ายกฎหมายของพักพลังประชารัฐ
ได้เข้ายื่นหนังสือสอบถามกรกต.
ว่าผลเอกประยุทธ์ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
สามารถทำอะไรในนามของพรรคได้บ้าง
ด้านนายสนทิรัฐสนทิจิระวงเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ชี้แจงประเด็นต้นทุนการจัดตั้งรัฐบาล
ที่หลายฝ่ายมองว่าพักมี สองร้อยห้าสิบ สว.
เป็นต้นทุนในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ว่ากลไกสวเกิดก่อนมีพรรคพลังประชารัฐ

ที่ผ่านการลงมติของประชาชนแล้ว
พรรคไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
นายชัชชาติสิทธิพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

กล่าวขณะลงพื้นที่หาเสียงที่จังหวัดพิศนุโลก
ชูนโยบายพัฒนาพิศนุโลกเป็นศูนย์กลางโลจิสติก

ว่าพักเพื่อไทยจะคว้าเก้าอี้ได้ทั้งสามเขต

ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกคนของพัก
ได้ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียง

ปลูกข้าวเกวียนละห้าพันบาทไม่เกินสิบห้าเกวียน
พร้อมเรียกร้องให้กรกตตรวจสอบ
กรณีนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาหาเสียง

โดยมีหลักฐานเป็นคลิปเสียงชัดเจน
ส่วนนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
พร้อมด้วยในชวนหลีกภัยผู้สมัคร
นำทีมขุนพลของพักเปิดเวทีปราศัยใหญ่

ประกาศนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจ

ด้วยสโลแกนแก้จนสร้างคนสร้างชาติ

จะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
พร้อมฝากถึงคนรุ่นใหม่ที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก

ที่เพิ่งถูกร้องยุบพักไปหมาด

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก

พบปะประชาชนในตลาดเทศบาลหลังสวน
หลังจากนั้นขึ้นเวทีปราศัย
โอกาสพักอนาคตใหม่เข้าไปทำงาน

ที่เท่าเทียมกันกว่านี้ให้ลูกหลาน

ได้รับคำชี้แจงจากโฆษกภักดิ์

นายธนทรกับพักอนาคตใหม่
ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
นายธนทรและกรรมการบริหารพักอีกสองคน
จะเดินทางไปยังสำนักงานอายการสูงสุดอย่างแน่นอน

นางสาวกริจอนงสุวรรณวงศ์หัวหน้าพัก

พร้อมผู้สมัครสอสอห้าจังหวัดภาคใต้
ขอโอกาสคนธรรมดาเข้าไปเปลี่ยนแปลงประเทศ
พร้อมระบุพักไม่แจกใบปลิวแล้วหายไป

ด้วยการสอบถามปัญหาที่แท้จริง
ไม่ใช่นั่งเก้าอี้บัญชาการเพียงอย่างเดียว

ใครจะมองว่าเป็นนอมินีพักใหญ่
เพราะตัวเองเป็นนอมินีของประชาชนเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน